ยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่

ใส่งวงใส่งา มีหูมีตาหางยาว

เพราะชื่อว่าน้องพังจงรัก
อยู่ที่ปางช้างสวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีนะฮะ
น่ารักมากเพราะว่าเพิ่งจะลืมตามดูโลก
เป็นวันแรกก็เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานี่เอง

โอ้โหดูมันแข็งแรงดีจริง

เป็นลูกสาวของพังช้างจิงโจ้
หรือว่าแม่ช้างลูก

โอ้โหแล้วก็เป็นลูกช้างตัวที่แปดของแม่พังช้างจิงโจ้แล้วนะ ดกไม่ดกกันนะ
จำนวนเอาละกันโอ้โหหลังจากคลอดออกมานะครับ
สวนนงนุษย์ก็ได้ทำพิธีรับขวัญให้เลย
ได้นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพล
พร้อมกับประน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
ถึงเวลาคุณผู้ชมฮะถึงเวลาที่ทางรัฐบาลเขาผ่อนคลาย
เรื่องของล็อกดาวน์ไปทงไปเที่ยวได้ก็อยากจะให้ไปที่สวนนงนุษย์

เยอะเลยสมาชิกใหม่เยอะเลย นี้นะ เยอะเลย
แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติก็เยอะเหมือนกัน